เทศสายฮาชื่อว่าหลวงพี่โดเรมอนคุณผู้ชมเขาท่องบทสวดมนต์อิติปิโสแบบแรป ลงใน ติ๊กต็อก
คนดูเยอะแต่ชาวบ้านในพื้นที่ไม่เลื่อมใสสัทธาเอาไปชมคลิปเลยครับ
ถ้าไม่ใช่บทสวดมนต์ฟังเพลินก็เพราะดี มีเพลงมีท่วงทำนองแต่ ใช่
พระครูใบดิกาสุพศวงวิราชแห่งวัดชากพงศ์อำเภอแกลงจังหวัดมรยอง
ท่านก็เป็นพระนักเทศสายสนุกแล้วครับนะฮะโพสต์เองครับนะฮะ
วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมปีที่แล้วนู่นแหละครับนะฮะ
ขณะที่เซลฟี่ร้องเพลงเป็นแรปอิติปิโสสวดมนต์แปรสไตล์แบบนี้
นะฮะ เขาบอกว่าออโต้โทนนะฮะพร้อมกับทำท่าทางสีหน้าสีตา
ประกอบกราฟิกรูปหัวใจหวานสลับสับเปลี่ยนกันกับรูปพระสงฆ์
แล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์รูปพระรูปเนรต่างต่างนะฮะนอกจากนี้ครับ
นี่ฮะยังมีคลิปอีกมากมายท่านไปเทศตามที่ต่างโรงเรียนเอ่ยกลางทุ่งนา
หน้าวัดในถ้ำต่างประกอบท่าทางก็ให้เด็กร่วมสนุกกันแบบนี้นะฮะ
แล้วก็บางคลิปท่านจัดฉากแบบนี้นะคล้ายฉากในภาพยนตร์
กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวพุทธต่างที่ค่อนข้างจะเคร่งนิดหนึ่ง
บางคนก็มองว่าโอเคทันเทศสนุกผสมผสานกับธรรมะกับเรื่องของเพลง
แต่บางคนบอกว่ามันจะไปในธรรมนองที่มันไม่เหมาะสมมากกว่ามั้ง
สงสัยแบบนี้ผิดวินัยสงฆ์หรือเปล่านะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดชากพงศ
พบกับพระคัมภีร์เทพธรรมิโกครับท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสที่นี่
บอกว่าพระโดเรมอนเนี่ยนะที่ปรากฏตามคลิปเนี่ยนะเคยอยู่วัดนี้
ต้องใช้คำว่าเคยอยู่วัดนี้จริงแต่ปัจจุบันท่านย้ายไปจำพรรษาที่อื่นแล้วหนึ่งปีกว่า
เพราะชาวบ้านที่นี่ไม่เลื่อมสายศรัทธาท่านเพราะท่านมีพฤติกรรมที่ชอบหมกมุ่นกับโลกโซเชียลมากเกินไป
แล้วก็ทำกิจกรรมที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไปฟังเสียงของรักษาการเจ้าอาวาสวัดชากพงศ์
เป็นปียังครับ
ก่อนหน้านี้เขาเคยอยู่ แต่ตอนที่พระอาจารย์มาเนี่ยเขาเขาไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า ถ้าเมื่อเช้าก็ ตอนไปบิณฑบาตก็สอบถามจากชาวบ้านก็
อุ้ยพระอาจารย์ออกไปเป็นปีแล้วนะโทรไปรายงานหลวงพ่อตำบลไปก็
ท่านก็บอกว่าก็ พระผู้ใหญ่ก็กำลังทานตัวอยู่เหมือนกัน
นี่ฮะขณะที่ทางด้านของพระมหาภัยวันวรวันโนนะฮะเป็นพระอยู่ที่วัดสร้อยทอง
พระนักคิดนักเขียนชื่อดังนี่ครับออกมาแสดงความเห็นว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ
แต่คารวาสเป็นคนร้องจะเหมาะสมกว่าไม่ใช่พระสงฆ์เป็นคนร้องแบบนี้
เพราะถ้าพระสงฆ์เป็นคนทำก็ไม่เหมาะสมกับเรื่องของสมณเพศที่ทำอยู่
ก็คือนุ่งเหลืองนุ่งจีวอนแบบนี้นะฮะ
แนะนำด้วยว่าถ้าหากพระสงฆ์อยากเล่นโซเชียล
ควรเผยแผ่บทเทศหรือว่าพูดในแง่คิดธรรมะจะดีกว่า
พระสงฆ์ควรจะแยกแยะเล่นอะไรให้เกิดประโยชน์
ในทางพระพุทธศาสนาถ้าเล่นแล้วส่งผลเสียกลับมาสร้างความเสียหายส่วนรวม
ก็ไม่ควรจะเล่นไม่ควรจะไปยุ่งนะครับ
คือมันก็มีเส้นบางเนาะว่าแบบไหนคือเหมาะหรือว่าแบบไหนคือไม่เหมาะ
อยู่ที่ว่าจุดประสงค์นะคะว่าจุดประสงค์คืออยากให้คนอื่น
ที่ติดตามช่องทางนี้จำบทสวดได้
หรือต้องการให้เข้าใจอย่างถ่องแท้มากกว่า
อันนี้ก็แล้วแต่จุดประสงค์กันด้วยนะคะ